ผมขอกราบเรียนยืนยันสั้นๆอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เราพรรคฝ่ายประชาธิปไตย
จำนวน สองร้อยห้าสิบห้า คน หก เจ็ด พรรคการเมืองที่มาร่วมกันคราวนี้
ส่วนพรรคที่เจ็ดนั้นเป็นพรรคเศรษฐกิจใหม่เมื่อคืนได้คุยกัน
นะครับกับท่านมิ่งขวัญนะครับหกเสียงของเขายืนยันว่า
เขายืนยันคำกล่าวที่ได้พูดไว้วันที่สามมีนาคม
ก่อนที่จะลงคะแนนเสียงว่าเขาไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจ
และเขาอยากจะเห็นระบอบประชาธิปไตยเดินไปข้างหน้า
เขาขอยืนข้างฝ่ายประชาธิปไตยเมื่อวานนี้ได้มีการออกคำแถลง
ที่ยืนยันชัดเจนว่าเขาเป็นพรรคที่รักษาคำพูด
เพราะฉะนั้นก็ให้ผมได้สามารถออกไปได้วันนี้เขาติดภารกิจนะครับ
ก็จะเป็นอีกหนึ่งพรรคที่จะร่วมกันเดินไปข้างหน้าต่อกันไปนะครับ